ทีนี้ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะพรรคเพื่อไทยก็เปิดปราศัยค่ะ
นายแพทย์ชลนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักนะคะ ก็พูดชัดเจนแหละ บอกว่า
ขอให้ชาวน่านเลือกผู้สมัครของเพื่อไทยทั้งจังหวัด
ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกริบตำแหน่งหัวหน้าพักและกลับมาเป็นลูกพักเหมือนเดิม
ด้านคุณอุ้งอิ๊งนะคะนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกก็
กล่าวทักทายผ่านทางวีดีโอคอลด้วยอย่างที่บอก
วันนี้ลงพื้นที่มีแค่สองแคนดิเดตคือคุณเศรษฐากับคุณชัยเกษม
คุณอุ้งอิงก็บอกว่าต้องขอโทษพี่น้องชาวน่านจริง
ที่เดินทางไปไม่ได้เพราะคุณหมอขอให้งดเดินทางในช่วงใกล้คลอดนะคะ
แต่ก็ยังวีดีโอคอลมาขอแรงสนับสนุน ให้เลือกพัก เพื่อไทย พี่น้องคะ

โดยยืนยันว่านโยบายของพักเนี่ยทำได้แน่นอน
เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี

ว่าจะทำความฝันของพี่น้องชาวน่าน
ให้ออกจากหลุมดำของความยากจน
เมืองหลวงพระบางเป็นมรดกโลกแล้ว

พักมีวิธีการแก้ไขแล้วนะคะ ไม่ต้องเผาสั่งข้าวโพด
แต่ ไอ้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ถ้าเลือกเพื่อไทยไม่ถึง สามร้อยสิบ เสียง
เอาจริงต้องเลือกให้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงด้วยซ้ำ
เพื่อจะได้เลือกนายกจากเพื่อไทยกันไปเลย
ปีที่ผ่านมานี่เนี่ยพอหรือยังครับกับพลเอกประยุทธ์ ผม
ผมฟังเข้ามาเนี่ย จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ก้าวร้าวนะครับ
ผมเป็นคนค่อนข้างจะสุภาพ แต่ว่าฟังเข้ามาหลายหน
หลายเวทีเหลือเกินเนี่ยตะแบงอยู่ได้ว่าคนรักเขาชอบเขา
เพราะว่าชอบความสุจริต ผม ผมก็เกาหัวอยู่หลายหนนะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันสุจริตตรงไหน
ในเมื่อดัชนีความทุจริตของประเทศไทย
ในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเนี่ย
ทรุดต่ำลงเรื่อยๆ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ด สามร้อย

ผมขอเลยนะครับ ขออย่าเห็นแย้งกับหมอพี่หมอชลน่านเลยนะครับสามร้อยสิบ
ก็ไม่พอครับ ต้อง สามร้อยเจ็ดสิบหก ครับ
คงต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวครับเรา
ได้นำนโยบายทุกนโยบายที่ดีๆ
มาให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีมีความสุข

มีข่าวน่าตกใจเมื่อวานครับ
เขาบอกว่ากกตเรียกพรรคเพื่อไทยไปชี้แจง
ว่าไอ้นโยบายหนึ่งหมื่นนี่ทำยังไงเอาเงินมาจากไหนบริหารแบบไหน

กลัวว่าฮึกกตเขาเรียกเดี๋ยวกกตเขาจะห้าม
เดี๋ยวเขาจะหาเรื่องยุบพรรคหรือหาเรื่องไม่ให้นโยบายหนึ่งหมื่นบาททำได้
พี่น้องก็อย่าตกใจเกินไป อย่าตีตนไปก่อนไข้
รู้ได้ยังไงล่ะว่ากกตเขาจะถามแบบเอาเรื่อง

ดีไม่ดีคุณเศรษฐาไปชี้แจงกกตปิดห้องเขาอาจจะแค่ถามว่า

แล้วกกตได้ด้วยไหม
ไปดูฝั่งพักพลังประชารัฐกันบ้างดีกว่าจัดปราศัยใหญ่เหมือนกันที่วัดยกกระบัดสมุทรสาครนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักไม่ได้มา
แต่ปราศัยผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
สัญญาณมันก็แหม่ขัดข้องบ้างเป็นระยะระยะ

ร้อยเอกธรรมนัฐนะ อ่าคือเอาเป็นว่าถึงแม้สัญญาณจะติดติดขัดขัดไปบ้างนะคะ ใช่ครับ
แต่ว่าสิ่งที่พลเอกประวิทย์พูดผ่าน video conference เนี่ย
ก็คือขอขอบคุณชาวสมุทรสาครที่สร้างรายได้ให้กับประเทศชาติอย่างมาก
แล้วก็อวยพรสงกรานนะเทศกาลปีใหม่ไทย
ร้อยเอกธรรมนัฐก็ขึ้นมาปราศัยต่อว่านโยบายสำคัญเนี่ย
คือพลเอกประวิทย์ต้องการให้คนไทยเกิดความรักความสามัคคี

เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยมัวแต่เล่นกีฬาสี
ประเทศชาติมันก็เลยเสียหาย
น้องครับ วันที่ สิบหก พฤษภาเป็นวันอะไรครับ เป็น
วันหวยออกครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืม ซื้อหวยวันที่สิบหกซื้ออะไรก็แล้วแต่พี่น้องแต่อย่าลืม ไปกาวันที่สิบสี่นึกซิว่าเลขมงคลของจังหวัดสมุทร
บรรยากาศแบบนี้ก็จะเห็นเข้มข้นขึ้นทุกๆวันนะฮะ